ส่งท้ายสุดสัปดาห์วันศุกร์ที่แสนศุกร์นะครับ
เราพูดคุยกันถึงวิธีคิดเศรษฐีรุ่นใหม่เขาคิดยังไง

พูดคุยกันในวันนี้กับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุม
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

คิดแบบเศรษฐียุคใหม่รู้ไว้จะได้ไม่จน

เออไม่เดี๋ยวนี้สังเกตไหมว่า
เราเนี่ยสามารถสร้างตัวได้ง่ายกว่ายุคก่อนอีก

ขายขนมขายสาหร่าย รวยหมื่นล้านแป๊บเดียว

แต่ว่าต้องไปปลูกฝังพื้นฐานคือจากความคิดก่อน

คือเราเคยสังเกตว่าทำไมบางประเทศ
หรือว่าอะไรคือแบบทำไมประชาชนยากจนจัง

เออเพราะประเทศเรานะ

ที่ก็สามารถจะทำเป็นอาชีพได้

เลยต้องมาดูกันว่า ห้า ข้อมันมีอะไรบ้าง

วันนี้เราไม่ได้รวยมาก่อนเนี่ยมันต้องเริ่มยังไง
สมมุติเอาต้นทุนคิงเลย ใกล้ศูนย์

อยากจะแบบมีเป็นพันล้านหมื่นล้านอย่างที่พี่แพนยกตัวอย่างบ้างเนี่ย
ถ้าจะต้องเริ่มเริ่มจากอะไรครับพี่
อย่างแรกนะ อย่างแรกลองลองสังเกตว่า
หนึ่งเนี่ยคือต้องขยันก่อน

นะคนบางบางคนเราสังเกตไหมบางทีแบบ

เฮ้ยทำไมเนี่ยหัวหน้าไม่เลือกเราไม่ไม่โบนัสไม่ให้อะไร
คือไอ้นี่เบื้องต้นคือไม่ขยันข้อหนึ่ง

ผ่านข้อหนึ่งขึ้นเป็นบันไดข้อสอง
พอผ่านจากขยันไปสเต็ปสองครับ
Step สองเนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้เพิ่มขึ้นในงานที่เราทำ
คือสังเกตคนไทยส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเรียนเพิ่ม
เวลาเราเอาง่ายเราไปเดินพูดง่ายไปเดินช้อปปิ้งตามห้างเนี่ย ครับ

เอาเอาตัวอย่างเลยชัดๆเลยพนักงานขายอย่างเงี้ย
คือส่วนใหญ่ขายทุกอย่างแต่ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย

คือถ้าเกิดเอาเอาง่ายๆเราเราอยากจะนำคนอื่น
อาจจะอยากเป็นหัวหน้านักขาย

ตรงนี้ก็จะทำให้เราเหมือนได้ได้รับการถูกถูกเลือก ให้ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น มี โอกาสมากขึ้น อืม อืม
ครับ เพราะมีโอกาสมากขึ้นหนึ่งขยันก่อนพอขยันเสร็จเนี่ยศึกษาให้มันรู้จริง
มันเรียนรู้เพิ่มเติมบ่อยหรือเปล่ามากน้อยขนาดไหน
ถ้า สอง ข้อผ่านไปแล้วยังเข้าขั้นเข้าข่ายอยู่ข้อที่ สาม
เดินไปก้าวที่สาม โอ้โห อืม
ขึ้นบันไดขั้นที่สาม ก้าวที่สามยากมากเลยนะคือทำงานเกินค่าจ้าง
โอ้โหอันเนี้ยเจ็บเจ็บปวดมากเลยแต่แต่มันมันเป็น ทุกคนนะมันเป็นทุกคนที่ประสบความสำเร็จเออ

ใช่ มันต้องทำมันต้องทำสิบเท่าของที่เขาจ้าง

มันไม่จำเป็นต้องทำงานหนักแต่เพียงว่าเราต้องทำให้ให้ให้มากมากกว่า

คือเล่นดีแสดงดีอย่างนี้ใช่ไหม

ตอนหนึ่งซีนอะไรอย่างนี้น้ำตาสั่งได้อะไรอย่างนี้
มันจะได้แบบโดนใจเจ้านายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ

ถ้าหลายคนบอกโอ้ดีกว่านิดหน่อยคือทำแค่แบบ
พอที่หัวหน้าตั้งเป้าไว้เท่านี้ไม่ได้

ทำเกินค่าจ้าง อันนี้เป็นบันไดขั้นที่สาม
ขยันเรียนรู้เพิ่มเติมทำเกินค่าจ้าง

ข้อที่สี่เนี่ยเมื่อทำมามามาสามขั้นแล้วเนี่ย
เชื่อไหมว่าโอกาสในชีวิตมันจะพุ่งเข้ามาแล้ว

ใช่ขยันเรียนรู้รู้งานจริง

อ่าพอมาข้อข้อที่สี่เนี่ยถามว่า
พอถึงจุดเนี้ยพอถึงข้อที่สี่เนี่ยมันจะเกิดอะไรรู้ป่ะ

คราวนี้พอถึงจุดนี้
มันจะสังเกตไหมบางคนมีโอกาสเข้ามาเยอะ ในชีวิตอืม

โอ้โหพี่แพทย์เอาจริงถ้าเป็นคิงคิงก็ไม่กล้าเลือกนะยังกลัวอยู่
เรื่องตรงนี้เรื่องเรื่องโอกาสเนี่ยเลือกยากนะ

เออโลกนี้มันตอนนี้มันเป็นยุคเหมือนยุคสตาร์ทอัพ
ยุค สี่จุดศูนย์ ที่ทุกคนคุยกันถูกปะ

นั้นโอกาสถามว่าโอกาสที่พุ่งเข้ามาเนี่ย
ถ้าเกิดเราไปเลือกสิ่งที่มันดูปลอดภัยที่สุดเนี่ย

คือถ้าเราไม่อึดอัดก็แปลว่าเรายังอยู่ที่เดิม

คือทุกข้อที่พูดมาบันไดทุกขั้นคือการทำให้เราอึดอัดตลอดเวลา

คนปกติขอขี้เกียจแต่เราขอขยันนะ

ถูกไหมคนปกติไม่อยากเรียนรู้ก็ทำไปเรื่อยเช้าชามเย็นชาม

ถูกไหมปีนี้เที่ยวไหนนู่นวางไปอีก ห้า ปีข้างหน้าแล้วว่าจะเที่ยวไหนบ้างถูกไหม

เออแต่งานเป็นไง เอองง

เออพอพอทำแบบนี้พูดง่ายๆทำแล้วทำเกินค่าจ้างโอกาสมาคราวนี้ต้องเลือกแล้วว่าจะโอกาสไหน
ต้องกล้าเสี่ยงต้องกล้าเสี่ยง

นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าเลือกแบบนี้แล้วมันเสี่ยงมันมีผลกระทบตามมา
แต่มันอย่าลืมอย่าลืมนะครับเรามีบันไดสามขั้นรองรับอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วมันจะเป็นคุณสมบัติติดตัวเราด้วยไง

เราต่อให้มันเสี่ยงเราก็จะมีพื้นฐานที่ติดตัวเราไปอยู่ด้วย
ใน แง่หนึ่ง อืม ใช่ เพราะเพราะพอถึงข้อที่สี่เนี่ยมันเป็นข่าวถามว่าโลกโลกมันต่างกันตรงนี้ไงคือหลายคนถามว่าทำไมบางคนมีแต่โอกาสพุ่งเข้ามาหาเขาอืม
แต่บางคนแบบไม่มีโอกาสเลยก็คุณยังไม่เดินหนึ่ง สอง สามเลยอะ ถูกไหม จะถึงสี่ได้ไงอืม ครับ
คือถ้าหลายคนบอกวันนี้ยังไม่มีโอกาสก็แปลว่าคุณยังไม่ได้เดินตั้งแต่ข้อหนึ่งเลย เราไปก้าวข้อหนึ่งก่อน อืม

ไปเก้าข้อสองมาเก้าสามแล้วมาถึงข้อสี่

โอ้โห ข้อที่ห้าเนี่ยมันคือจริงๆเราเรามีค่าในตัวของเราเองทุก คนนะ คือหลายคนชอบชอบมองว่าเฮ้ยเราไม่ได้เกิดมาแบบ ได้เปรียบคนอื่น จริงๆไม่ใช่ ครับอืม อื
คือทุกคนมีจุดเด่นแต่เราต้องรู้ว่าจุดนั้นคืออะไร

คือถ้าเราทำมาครบ สี่ ข้อแล้วเนี่ยผ่านประสบการณ์ ผ่านการทำเราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์

ตรงนั้นเราจะบอกได้แล้วจริงเราชอบอะไร

ใช่เหรอ หาแรงบันดาลใจไปดูประสบการณ์เปิดโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยเออ มัน
ยิ่งยิ่งเราเรารีบทำได้ได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งเข้าใจตัวเองในในข้อที่ ห้า ได้มาก

ใช่ได้ทำงานที่ชอบและได้เงินเนี่ยขิงว่าดีไหม?
โอ้โฮ แฮปปีสุด ๆ เลย ตื่น มาก็อยาก ทำงาน ซึ่ง น้อย
น้อยคนเป็นอย่างนั้นถูกป่ะโอ้โหแค่นี้ก็สุดยอด
นำมาฝากกันคุณผู้ชมครับสำหรับ ห้า วิธีคิดสู่เศรษฐียุคใหม่
ว่าเขาคิดยังไงทำยังไงคิดอย่างเดียวไม่พอนะครับลงมือทำด้วย
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมครับ